คุณผู้ชมฮะอย่างที่เตือนตอนใต้เนี่ยภาคใต้ของไทยเนี่ย
ก็ยังมีฝนตกหลายพื้นที่นะสุราธานี
เหตุการณ์นี้เด็กไปเล่นน้ำกับเพื่อน อ่า
คือเห็นแล้วนะว่าน้ำท่วมประมาณสักครึ่งเมตร
พี่เบิร์ดพี่ น้ำแข็ง ปรากฏว่าจมหายไปเลยฮะ ครับ อุ้ย
ถูกดูดเข้าไปในท่อระบายน้ำ ท่อนี้นะ
ตั้งแต่เย็นเมื่อวานเนี่ยท่อนี้ โอ้โห ลงไปยังไง
จนวันนี้คุณผู้ชมต้องหากันต่อครับต้องหาน้องฟลุ๊ก
เด็กสิบขวบอยู่ปสี่นะโรงเรียนแห่งหนึ่งบนเกาะสมุยครับ
ที่หายไปตั้งแต่ห้าโมงเย็นโอ้โหยังหาไม่เจอเลยเนี่ย
จุดตรงนี้คุณผู้ชมฮะ น้องเขาร่วงไปตรงนั้นนะ

ตรงนี้เป็นท่อระบายน้ำริมถนนสายทางลัดบ้านสะเกด
หลังที่ดินตำบลตลิ่งงามครับที่เกาะสมุยสุราธานี
แล้วคนที่เห็นเหตุการณ์ก็คือพันจ่าอากาศเอกปีอรัฐเทพรัฐ
พยายามจะไปช่วยน้องฟลุ๊กแล้วนะครับ
แล้วเล่าให้ฟังว่าตอนนั้นประมาณเกือบห้าโมงเย็นเนี่ย
ผมมานั่งอยู่บนรถมีคนมาวิ่งมาบอกผม
บอกว่าเนี่ยเด็กจมน้ำเด็กจมน้ำไปช่วยหน่อย
ตอนไปถึงเห็นมือน้องโผล่ขึ้นมาเหนือน้ำ
เหมือนขอความช่วยเหลือนะ ขอความช่วยเหลือ

น้องก็โดนดูดเข้าท่อไปแล้วครับหายไปเลย
ชาวบ้านพยายามหากันหากันหาไม่เจอ

เมื่อวานเนี่ยพี่ผมกับฟลุ๊กอะนะ
แล้วก็เพื่อนอีกหลายคนชวนกันมาเล่นน้ำบนถนน

ผมเห็นน้ำท่วมสูงสักสี่สิบห้าสิบเซน
น้ำก็ไหลแรงโอ้โหคุณผู้ชมดูน้ำที่มันไหลลงท่อแรงสักขนาดนี้
แล้วในขณะที่เล่นน้ำกันอยู่เนี่ยรองเท้าฟลุ๊กเพื่อนผมอะ
มันหลุดลอยไปตามกระแสน้ำไอ้ฟลุ๊กมันก็เดินตามไปเดินตามไป
จะไปหยิบรองเท้าไงที่มันลอยไปอยู่ปากท่อระบายน้ำ
พอไปถึงปรากฏฟลุ๊กโดนน้ำดูดลงไปในท่อ
ผมกับเพื่อนก็ตะโกนให้ช่วยด้วยช่วยด้วย
ให้คนแถวนั้นช่วยแต่ก็ไม่ทันครับ
เจ้าหน้าที่ก็ระดมกำลังค้นหาน้องฟลุ๊กตามแนวท่อระบายน้ำ
คาดว่าน้องฟลุ๊กเนี่ยน่าจะโดนดูดลงไปพัดลงไป
ตามแนวลำคลองบ้านสาเกตแต่ก็ยังไม่เจอก็เลย
เมื่อคืนนี้ยุติการค้นหาไปก่อนครับเดี๋ยวเช้าวันนี้จะวางแผนค้นหาอีกครั้งหนึ่ง
หวังเป็นอย่างยิ่งนะว่าน้องฟลุ๊กจะไม่เป็นอะไรมาก
อาจจะไปโผล่อยู่โผล่อยู่ปลายท่อ ครับ
หรือไปโผล่อยู่ลำน้ำตรงไหนสักที่หนึ่ง เอาใจช่วยครับ